หลายคนทราบกันดีว่าเธอเนี่ยนะย้ายครอบครัว

แล้วก็บอกว่ามีโอกาสบินกลับเมืองไทยบ้าง

ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงก็ยังไม่ทิ้ง

ทางด้านครอบครัวตอนนี้บอกเลยว่าแฮปปี้สุดนะคะ
เพราะเธอเนี่ยตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วนะ

รอลุ้นลูกคนที่สี่อยู่ค่ะ
ก็อยากนะแต่ว่าตอนนี้ยังเดี๋ยวรอก่อนแล้วยังเล็กเดี๋ยวรออีกสักปีนึงพยายาม